นะอย่าเสียลูกแรกเลย

นาทีแรกไม่จบง่าย
ในสกลางที่เกี่ยวเท่านั้น
ก็จะมีทางด้วย
ล้านเจ็บ

สวัสดีครับสวัสดีครับ